มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นบริเวณชานกรุงเทพมหานครนะครับชานเมือง
ผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดรอปภครับแล้วมีอาการคล้ายกับคนคุ้มคลั่ง
วิ่งข้ามฝั่งถนนมาเสร็จแล้วพุ่งตัวเข้าไปที่ร้านคาแคร์ทะลุกระจกของร้านครับ
หลังจากนั้นขึ้นไปนั่งที่รถหรูราคาหลายล้านเลยนะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งปรากฏว่า เขาก็เสียชีวิต ตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่วงเย็นครับประมาณห้าโมงเย็นเศษสามสิบมิถุนายนภาพวงจรปิดจับภาพ
ดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งเดี๋ยวจะเห็นว่ามี คนวิ่ง เห็นไหมฮะวิ่ง ปรูด มาจากขวาไปซ้าย เนี่ยโอ้ ค่ะ ๆ เห็นๆอา วิ่ง
แล้วผู้ชายเสื้อดำคนนี้เหมือนเขางงเลยก็เลยหันไปดู ค่ะ
แล้วมีคนพยายามวิ่งตามมาจับตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุ
เขาวิ่งข้ามฝั่งมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าคงจะสะบัดหลุดหรือไม่อย่างไร
โจรเข้าไปนั่นคือกระจกทั้งบานเลยนะครับกระจกใส
แล้วพุ่งเข้าไปตรงนี้เป็นร้านคาแคร์ครับ
พุ่งชนทะลุกระจกเสร็จแล้วกระจกแตกระจายแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็มาดูไงฮะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็งง ร้านคาแคร์เองก็คงตกใจแล้วก็งงไม่ไม่แพ้กัน
เสียงมันดังมากผู้ชายคนที่เอาตัวพุ่งใส่กระจก ไม่สิ้นฤทธิ์ครับ
โยนเศษกระจกที่แตกคว่างใส่ชาวบ้านที่มายืนมุงดู
คนค่อยถอยออกไปหลังจากนั้นเขาไปนั่งในรถหรูสีขาว
ที่ปรากฏมีเปื้อนคราบเลือดด้วยครับ ไปนั่งอยู่ในนั้นแล้วทำท่าเหมือนจะขับออกไป ค่ะ
สุดท้ายพนักงานช่วยกันจับตัวออกมาแล้วแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านคาแคร์แห่งหนึ่งแถวย่านพุทธบูชาครับ
ในกรุงเทพมหานครอยู่ชานชานเมืองหน่อยนะฮะ
อย่างที่บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจ
ผู้ก่อเหตุใส่ชุดรอปภใช่ไหมครับที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
เขาเป็นอาชีพรปภจริง ๆ ครับ อายุ สามสิบเก้า ชื่อนายอภิวัตรครับ
มีบาดแผลถูกกระจกบาดที่มือสองข้างหมดสติแล้วเสียเลือดมาก
พยายามปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ
ในที่เกิดเหตุตรวจสอบมีกระเป๋าสตางค์มีโทรศัพท์มือถือ
และมีหมวกรอปภของผู้ตายตกอยู่
ในขณะที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร้านคาแคร์สภาพอย่างที่เห็นเลยครับ
กระจกแตกละเอียดสองบานนะครับกระจกบานใหญ่
นี่ก็ราคาหลายล้านนะเนี่ยรถเนี่ยแล้วมาจอดที่ร้านไว้ตรงนี้
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าเอ๊ะแล้วใครจะต้องดูแลรับผิดชอบแล้วเนี่ย
กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางร้านด้วย
คุณวีรยุทธ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้นคุณอุดม
อยู่ในเหตุการณ์เลยครับเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ชาวบ้านกำลังช่วยกันคุมตัวผู้ตายตอนนั้นกำลังคลั่งอยู่เลย
พยายามจะจับตัวล็อกตัวเอาไว้แต่เขาสะบัดหลุด ดิ้นหลุดครับ
ก็เป็นภาพตามที่เราเห็นในวงจรปิดที่มีคนวิ่งไล่ตาม
เห็นไหมเขาวิ่งปรู๊ดมามีคนวิ่งไล่ตามตะครุบจับตัวได้
แล้วสะบัดหลุดแล้วหลังจากนั้นวิ่งต่อ
วิ่งข้ามถนนไปที่มอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านั้นนะครับ
มอเตอร์ไซค์ของพี่เขานี่แหละพี่อุดมเนี่ย
ขึ้นไปคล่อมพยายามจะบิดรถหนีตอนนั้นเขาก็นั่งคล่อมอยู่
ก็เลยหันหลังกลับไปแล้วก็ตีศอกใส่ฮะ
จะมาทำแบบนี้ยังไงล่ะเนี่ยอยู่มานั่งคล่อม
ปรากฏว่าคนก่อเหตุครับกัดเข้าที่ไหล่ขวาของเขาหลายแผล
แล้วก็ไปชนกับกระจกร้านคาแคร์ พอลุกได้ยังไม่สลบยังไม่หมดฤทธิ์ครับ
พอลุกได้ปั๊บวิ่งไปเปิดประตูรถหรูปอเช่
คันสีขาวที่จอดอยู่ในร้าน เข้าไปนั่ง ค่ะ
พยายามจะขับรถคันนั้นเพื่อหลบหนี
แต่โชคดีว่าพนักงานในร้านนั้นช่วยกันคุมตัวเอาไว้ได้ครับ
แล้วตอนนี้เขาพุ่งมาอย่างแรงเลยเท่าหนูเนี่ยแหละสูงกว่าหนูหน่อยนึง
ลำเอาไม่อยู่อะสามคนกระโดดมาพุ่งรถ
เร่งรถผมใหญ่เร่งแต่รถไปไปเครื่องมันดับ
เพราะมันใช้ไฟฟ้า แต่นี่มันล่วงไปปุ๊บ

โดนเขาตีศอกใส่เพราะว่ามีอาการแปลก

บริเวณปากซอยพุทธบูชาสิบสอง

แปดร้อยเมตรเกือบเกือบหนึ่งกิโลนะฮะช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที
ก่อนที่จะเกิดเรื่องนี่ครับ รอปภคนที่ก่อเหตุ
เขาเดินมาผ่านหน้ากล้องมุมนี้ไปแล้วไปขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ของผู้ชายเสื้อสีฟ้าที่ยืนโก้งโค้งอยู่ตรงนั้นขึ้นไปคล่อมแป๊บหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นเขายืนเลือกลอตเตอรี่ครับเมื่อวานก่อนหวยออกครับ
พอขึ้นไปคล่อมแป๊บหนึ่งทำท่าจะขี่รถแต่สุดท้ายเหมือนเปลี่ยนใจ
ถอดเอากุญแจรถแล้วเดินออกไปเฉยเลยพี่ผู้ชายงงเลยเห็นไหมฮะ
หันมาเฮ้ยเอาแล้วกุญแจรถหายไปไหนวะเนี่ย
พอเจ้าของหันกลับมาดูพอรู้ว่ากุญแจรถถูกถอดไปแล้วก็เลยโบกวินครับ
นี่ฮะเอาพี่พี่จอดหน่อยตามผู้ชายคนนั้นไปเขาเอากุญแจมอเตอร์ไซค์ผมไป
จากจุดนี้ตัดภาพไปก็คือไปบริเวณแถวหน้าร้านคาแคร์
ก่อนที่เขาจะตัดสินใจวิ่งกระโจนพุ่งเข้าไปใส่ร้านคาแคร์ เจ้าของร้านขายลอตเตอรี่
บอกว่าตอนที่เห็นรปภคนนี้เดินมาคล่อมมอเตอร์ไซค์ก็คือจุดที่พี่ผู้ชายเสื้อฟ้าเขายืนเลือกลอตเตอรี่อยู่
เห็นไหมเขาตามมาจนถึงตรงนี้จะมาเอากุญแจรถคืน คนขายลอตเตอรี่เองก็บอกว่าสังเกตเห็นอาการแปลกๆเหมือนกัน
ลองดูภาพตอนที่เขาเดินผ่านขึ้นวงจรขึ้นภาพวงจรปิดคู่ขนานได้เลยนะครับ
เขาก็ขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นน่ะนี่นะฮะ ทีนี้ตำรวจตำรวจก็ไปถามนาย
จ้างเก่าของผู้ตายที่นครปฐม เห็นบอกว่าผู้ตายมีอาการป่วยทาง
จิตเวชแล้วเคยพาไปรักษาแล้วสองครั้งแต่อาจจะไม่ได้รักษา
ต่อเนื่องแล้วไม่ค่อยได้กินยาด้วย แล้วก็หายออกไปจาก
ที่พักหลายครั้งจนติดต่อไม่ได้มานานกว่าสองปีครับ วันนี้
ครับญาติของนายอภิวัตผู้ตายเนี่ยเดินทางไปที่แผนกนิติเวช
โรงพยาบาลสิริราชนะครับมากันจากสตูนเลยครับและให้ข้อมูล
บอกว่าผู้ตายออกจากบ้านมาทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่ปีหก
และหกปีที่แล้วจากนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านที่ใต้อีกเลย
ยอมรับว่านายอภิวัฒน์เนี่ยน่าจะติดยาส่งผลต่อระบบประสาท
ใช่ไหมคือความจริงก็ต้องเป็นความจริงใช่ไหมแต่ตอนนี้พูด
ยากเนอะเรื่องยาเสพติดเนอะเยอะทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
มันมันพูดกันยาก ไม่ว่าที่ไหนเต็มเลย
ประโยคที่ญาติเขาพูดนี่ก็น่าคิดนะครับ
ทำไมยาเสพติดมันเยอะทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขด้วยครับ
ผลชนะสูตรศพครับแพทย์บอกว่าระบบไหลเวียนโลหิตและหัวใจล้มเหลว